แบบนี้ก็มีด้วยนะคะแค่แชร์โพสต์การเมืองโดนรุมกระทืบถึงร้านเลยค่ะ
ดูสิคะรุมกระทืบกันเห็นเลยอะงงมากอะค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้เขาออกมาจากร้านกำลังปิดประตู
ดูคนที่เขานั่งหน้าแล้วเขาตกใจเดินหนีไปกันหมดเลย

เขาเป็นเจ้าของร้านตัดผมนะคะอยู่ที่ตัวเมืองชนบุรีค่ะ
เขาบอกว่าเขาน่าจะโดนเพราะเขาแชร์โพสต์การเมือง

นี่คือนายธนวัฒน์วงศุกร์เจ้าของร้านตัดผมที่โดนทำร้ายค่ะ
เขาบอกเลยว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็แชร์โพสต์เชียร์พักเก้าไกล
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าให้หยุดแชร์เรื่องการเมืองซะ
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอะ
คุณธนวัฒน์ยืนยันนะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องหรือว่ามีปัญหากับใครเลย
แต่หลังจากที่แชร์โพสต์การเมืองไป เมื่อคืนมีชายฉกรรจ์สี่คนแต่งตัวดี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันแล้วมาจอดแถวหลังป้อมตำรวจห่างจากร้านแค่สิบเมตร
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยผู้ชายสองคนปรีเข้ามาทำร้ายเขาส่วนอีกหนึ่งคนยืนถ่ายคลิปอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเขาไปแจ้งความที่สพเมืองชนบุรีแล้วนะคะ
อาการบาดเจ็บเนี่ยก็คือรอยฟกช้ำตามร่างกายหัวโนแขนซ้ายมีแผลถลอกด้วยค่ะ
ก็ยืนยันว่าจะขอดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
ก่อนหน้านี้ลูกค้าเหตุเมื่อคืนสามทุ่มครับช่วง ช่วงปิดร้าน
แต่ว่า ก่อนหน้านี้ลูกค้ากินขนมอยู่หน้าร้านเขาก็บอกว่ามีชายสี่คนใส่หมวกอยู่ตรงร้านขายยาตรงแยกตรงนี้
จนผมปิดร้านเก็บร้านเสร็จปุ๊บผมปิดกุญแจกำลังจะออกจากร้านพอดีเลย
แล้วก็ไม่รู้มาจากไหนฮะ ผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าทรงทรงที่มาทรงดีนะครับไม่
ไม่ตำรวจก็ทหารนะจากจากที่ดูผมเอะใจคือผมอะผมจะแชร์ก้าวไกลแต่
แต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าหรือว่าใครที่แบบว่าเห็นต่างอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าน่าจะเรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวเลย
นอกนั้นผมไม่เคยไปหาเรื่องกับใครเลย